มอเตอร์ไซค์เหมือนกันค่ะขี่อยู่เลนซ้ายสุดแล้วปาดเข้ามาจะไปเลนขวาสุด
คือไปนะไปได้นะคะแต่ว่ารถที่มาในเลนขวาสุดเนี่ยเบรกไม่ทัน
เกิดอุบัติเหตุเช่นกันค่ะ
นี่คือกล้องหน้ารถที่ขับตามมาค่ะก็เก็บภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ
คือเลนซ้ายสุดแล้วเร่งเครื่องเปลี่ยนไปเลนขวาสุด
แต่ว่ารถบัสที่วิ่งอยู่เลนขวาเนี่ยเบรกไม่ทันมันก็เลยเกิดเฉียวชนกัน
ล้มลงล้มลงปุ๊บไปชนอีกคันนึง เนี่ยค่ะนะคะที่ถนนสิริโสธรขาเข้าบางปะกงค่ะ ครับ
คุณวรางคณาที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนคนขับรถบัสก็คือนายรัตนศักดิ์ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็มีการปฐมพยาบาลแล้วนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
เดี๋ยวตำรวจก็คงต้องสอบสวนทั้งสองฝ่ายอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ครับ